มาดูคลิปที่แชร์ในสังคมออนไลน์อยู่ตอนนี้นะคะ

เป็นภาพนะคะซึ่งเด็กชายอายุสิบขวบเท่านั้นเอง
ยืนกำมือเกร็งหมัดแบบนี้เลยตัวสั่นแบบนี้เลย
ฉะกับคุณลุงอายุหกสิบสองปีซะหน่อย
อยู่ที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ

ซึ่งคุณลุงเขาก็บอกว่าเหตุการณ์ตอนแรกมันเกิดขึ้น

เกือบจะเฉียวชนเขาเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุ
ขวบนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ได้แล้วเหรอคะ?

ยังทำใบขับขี่ไม่ได้เลยค่ะ
ว่าเหตุการณ์หลังจากที่มีการเตือนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาโกรธ

โตเถียงกันว่าอย่างไรน้องเขากำหมัดแบบไหน

นี่เด็กตอนเนี้ย เป็นแบบเนี้ย

แล้วมันไม่เอามันไม่ฟังไม่ใช่เกี่ยวกับพ่อกับแม่หรอกพ่อกับแม่สอนแล้วเด็กมันเป็นอย่างนี้
โอ้โหมึงให้กูสาดตีมึงเลยเหรอ ก็เด็กมันเจอเนี่ยมันถึงไม่ยอมเนี่ยแล้วมันก็
ไม่รู้นิสัยลุงเป็นยังไงหนูก็ไม่รู้หรอกนิสัยลุงเป็นยังไง
แต่หนูรู้ว่าลูกหนูนิสัยเป็นอย่างนี้

หลอกลูกหนูว่าผิดมันก็ไม่ยอม
แต่อย่ามาพ่อแม่ไม่ต้องมาพ่อแม่
แม่นี่ก็ชี้หน้าด่าคุณลุงนะบอกว่าไม่ต้องมาด่าแบบนี้
ไม่ต้องมาด่าถึงพ่อแม่พ่อแม่ไม่สั่งสอน
หนูสอนแล้วแต่ลูกมันไม่ฟังนี่ไงคุณผู้ชม

แล้วจะให้ฉันทำยังไงถามคุณลุงกลับไปแบบนี้
ไม่ใช่พ่อแม่ไม่สอนนะแต่หนูไม่ฟังอะลูก
ก็ไม่ตอบคุณลุงคุณลุงก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันนะคะ
คลิปนี้บรรยายแบบนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่หญิงคนหนึ่งยืนโต้เถียงกับพ่อค้าอายุสิบสองปี
หญิงที่โตเถียงที่ใส่เสื้อเชิดสีขาวเนี่ยนะคะ
เป็นแม่ของเด็กอายุสิบขวบซึ่งซึ่งใส่ชุดลูกเสือยืนอยู่ข้างนี่แหละนะคะ
กำลังโตเถียงกับพ่อค้าอยู่หน้าโรงเรียนในจังหวัดชนบุรี
เด็กชายอายุสิบขวบที่สวมชุดลูกเสือยืนกำหมัดอยู่ใกล้ๆเกรงหมัดเลยนะ
หลังพ่อค้าเขาบอกที่มาก็คือพ่อค้า หกสิบสอง ปีเนี่ยเขาไปตักเตือนว่า
หนูขี่รถจักรยานยนต์มันเร็วนะเกือบจะเกิดอุบัติเหตุ
ก็เลยไปขอให้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นแม่สั่งสอนลูกของตัวเอง
ให้แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่
ทำให้เกิดการโต้เถียงไปมาตามที่ปรากฏในคลิป
ที่ผู้เป็นแม่จะดึงแขนลูกชายขี่รถจักรยานยนต์
ออกจากจุดเกิดเหตุไปนะคะ
ขณะที่กล้องวงจรปิดอีกหนึ่งจุดใกล้กับจุดเกิดเหตุ

เป็นภาพก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นคลิปโต้เถียงกันที่หน้าโรงเรียนเนี่ยนะคะ
กล้องวงจรปิดนะคะสวมชุดลูกเสือยืนอยู่ด้านหน้าของพ่อค้า

โดยมีผู้เป็นแม่พยายามห้ามปราม
มีชาวบ้านยืนดูเหตุการณ์อยู่ใกล้
ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายจะโตเถียงกันค่อนข้างรุนแรง
แล้วก็เดินตรงเข้าไปหาเด็กชายอายุสิบขวบ
แต่ชาวบ้านดึงตัวเอาไว้ค่ะ

ตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
พ่อค้าที่ปรากฏในคลิปเราตามไปจนเจอเลยนะคะ

เพราะตอนนั้นตัวเองขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนไปเรื่อย
เห็นเด็กชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาเหมือนกัน
แต่ขี่มาด้วยความเร็วและเกือบชนรถของตัวเอง
ตัวเองก็เลยตักเตือนบอกระมัดระวังหน่อยนะ

เดือดร้อนไปถึงพ่อถึงแม่นะ

คุณลุงบรรพฤษเนี่ยนะคะคุณลุงบรรพฤษบอกว่าตอนนั้น
หลังจากที่ตักเตือนไปแล้วก็ดูชื่อแล้วก็

ลูกเต้าเหล่าใครเด็กตอบกลับมาว่า

จากนั้นก็เลยตามไปที่บ้านเลยค่ะ
บอกว่าจะต้องเอาเรื่องนี้ไปบอก
กับพ่อและแม่ของเด็ก

หวังดีว่าอยากให้รู้ว่าพฤติกรรมลูกคุณ

เด็กก็อยู่ที่บ้านแล้วปรากฏว่า
มาคมขู่ไง

ผมไม่ไปขู่ใครผมไม่ไปยุ่งกับใคร

บอกว่าไอ้หนูขี่รถอย่างนี้มันอันตราย
คือเขามาตอนแรกเขามาตอนแรกแม่เขาไม่ฟังเราเลยไม่ฟังเลย
แค่นั้นผมก็บอกว่ามันอันตราย
ถ้าเกิดมันล้มมาใครเดือดร้อน
คุณลุงก็นี่แหละค่ะย้ำว่ามันอันตราย
แค่ไปบอกพ่อกับแม่เขาเฉยว่าให้ขี่ได้
แม้ว่าจะสิบขวบแต่ว่าอย่าขี่เร็วแบบนี้นะคะ
ส่วนทางด้านฝั่งของพ่อและแม่เด็กชายอายุสิบขวบ

ลูกเป็นเด็กเรียบร้อยไม่เคยมีพฤติกรรมก้าวร้าว
วันเกิดเหตุใช้ให้ลูกไปซื้อของเองแหละ
แต่พอกลับมาบ้านนายบรรพฤษก็คือคือคุณลุงเนี่ยนะคะ
คุณลุงบรรพฤษคู่กรณีตามมาตะโกนด่าอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับไป
ผู้เป็นแม่กับลูกก็เลยเอ้าทำไมกลับไปแล้วล่ะ
ตามค่ะขี่รถจักรยานยนต์ตามคุณลุงบรรพฤษไปเลยนะ
หลังจากนี้เขาบอกว่าจะขายบ้าน
แล้วก็ให้ลูกชายย้ายกลับไปอยู่กับยายที่พิศนุโลก

ฟังเสียงแม่ของเด็กสิบขวบค่ะ ไปค่ะ ไปเหรอ เพราะว่ามันกลัวผลกระทบมา
แล้วแบบจิตใจเด็กมันเจออย่างนี้แล้วอะไรอย่างนี้แล้วกลัวที่หลังไปยืนยันว่าไป ค่ะ ยืนยันว่าไปเนาะ แล้วเห็นคุณพ่อบอกว่าจะขายบ้าน ใช่ค่ะ ตอนแรก แต่ก่อนเนี้ยเรื่องนี้จะจะจะขายอยู่แล้วแต่ทีนี้ แม่ไม่ให้ขายแต่พอเกิดเรื่องอย่างนี้แล้วปรึกษากันแล้วขาย
จะไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วจะกลับไปไหนไป
ให้ให้พ่อกับแม่ไปอยู่พิโลกเลย
เลี้ยงที่นู่นเพราะสิ่งแวดล้อมที่นู่นดีกว่า
กระแสมาโจมตีว่าลูกเราเป็นเด็กก้าวร้าว

เรื่องจริงที่เราไม่มีเวลาดูแลลูกพ่อกับแม่คอยดูอยู่
แล้วปกติเราลูกเคยก้าวร้าวกับเราไหมเคย

นี่ไงสาเหตุอาจจะส่วนหนึ่งนะ

ไม่มีเวลาดูแลลูกไงไม่มีเวลาสั่งสอนลูกไง

ก็เห็นโดยปกตินะที่อยู่ที่บ้าน

คุยกับลุงบรรพฤษแล้วคุยกับแม่ของเด็กแล้วนะคะ
เราไปคุยกับเด็กอายุสิบขวบที่ปรากฏอยู่ในคลิปเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าวันนั้นแม่ให้ออกไปซื้อของให้

และเขาบอกว่าคุณลุงบรรพฤษมากระชากคอเสื้อ
เขาก็เลยโมโหกลับไปฟ้องแม่ที่บ้านไง

ยืนยันด้วยนะบอกจะไม่ขอโทษคุณลุงบรรพฤษอย่างแน่นอนค่ะ

อืมพิษณุโลกค่ะ ค่ะ